ผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะคือเรื่องของความเชื่อเนี่ยห้ามกันไม่ได้นะครับ
ในมุมมองของความเชื่อนะครับที่วัดแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี
วัดแห่งนี้มีอดีตเจ้าวาดซึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว
ท่านปลูกต้นไม้เอาไว้แล้วต้นไม้เนี่ยสูงมาก

ปรากฏว่าหลังจากที่ท่านมรณภาพไปเนี่ยเขาพยายามจะขึ้นไปตัดต้นไม้กัน
ตกลงมากันเนี่ยสามคนแล้ว นี่ล่าสุดคือพระลูกวัด โอ้
ร่วงตกลงมานี่ถูกเลื่อยยนเนี่ยเฉือนเข้าไปด้วยนะฮะ เจ็บหมดเลยนะครับ
เอาละเรื่องของมุมวิทยาศาสตร์ต้นไม้มันสูงอะ
อุบัติหกอุบัติเหตุอันนี้ก็ใช่แต่อีกมุมหนึ่งทั้งพระที่วัดแล้วก็ชาวบ้าน
มองว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าได้ได้ไหว้ได้ขอกันก่อนหรือเปล่า
ก่อนจะขึ้นไปตัดนี่นะฮะนี่วัดบ่อทองรังสรรค์นะครับ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
พระรูปนี้นะฮะพระสายชนจันทสาโลท่านอายุสี่สิบสองปี
ท่านตกลงมาแล้วถูกเลื่อยยนบาดเข้าที่แขนซ้ายด้วยนะฮะ เท้าข้างขวานี่ก็หัก
ศีรษะก็มีรอยถลอกบวมหมดเลยนะครับ
ตกมาจากต้นไม้สูงกว่าแปดเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่กู้ภัยก็มาช่วยกันเป็นต้นทอนนะหรือว่าต้นไม้ทอนนะฮะเป็น
สูงยี่สิบกว่าเมตรนะความจริงเนี่ยแต่ว่าเขาตัดกันมาเรื่อยนะ
ต้นก็เหลือครึ่งหนึ่งก็ประมาณแปดเมตรแล้วแต่มันต้องตัดต่ออีกนะ
กิ่งก้านถูกตัดออกเหลือแต่ลำต้น
ต้นตรงกลางเนี่ยสูงแปดถึงสิบเมตรพระสายชนวันนี้ใช้เชือกเนี่ยผูกตัวยึดติดขึ้นไปเพื่อ
ป้องกันตอนตกลงมา แล้วก็ขึ้นไปใช้เลื่อยยนต์จะตัดต้นที่สูงที่สุดนะฮะ
ปรากฏว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดร่วงลอยละลิ้วตกลงมา คือตกลงมาแบบ
ร่วงทั้งยืน คนที่อยู่ข้างล่างบอกนะครับแล้วข้อมือซ้ายเนี่ย
คมเลื่อยบาดเป็นแผลลึกอีกขาขวาก็หักตอนที่ตกลงมานะ
ครับ พระลูกวัดที่บวชอยู่ที่นี่มานานบอกว่าเดิมทีตรงนี้เนี่ย
จะเป็นส่วนกุฏิของอดีตเจ้าวาดซึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว
ท่านชื่อพระครูอัฐการโกวิท ซึ่งท่านรักต้นไม้มาก
ไม่เคยตัดต้นไม้แถววัดเลยนี่คืออดีตเจ้าวาดนะครับ
พระครูอัฐการโกวิทไม่เคยตัดต้นไม้เลย
ไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าก่อนหน้าที่พระสายชนจะตกลงมา
เคยมีคนจะมาตัดต้นไม้อยู่สองคน ตกลงมาทั้งคู่ นี่ฮะ ค่ะ
บาดเจ็บไปตามตามกัน ส่วนอีกคนนึงเนี่ยตกลงมาแล้วอีกไม่นานก็เสียชีวิต
ไม่รู้ว่าได้บอกก่อนหรือเปล่าพระสายชนนะ
ท่านอาจจะสั่งสอนหรือเปล่าก็เลยไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
อันนี้ที่พระลูกวัดเขาบอก เราก็ไปสำรวจวัดแห่งนี้นะครับ
ต้นไม้สูงเยอะจริงนะฮะมีเป็นร้อยต้นครับท่านผู้ชมครับ
เนื้อที่นี่สามสิบหกไร่ จุดเกิดเหตุอยู่ข้างโบสถ์นะ
มีท่อนไม้หลายท่อนมีกิ่งไม้เยอะแยะไปหมด
แล้วก็มีกุฏิเก่าของเจ้าวาดอยู่ด้วย
นี่ฮะอดีตเจ้าวาดนะฮะกุฏิเก่านะครับ

พระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานนี้พระสายชนกับพระรูปอื่นมาช่วยกันตัดต้นไม้
ที่ตัดเนี่ยเพราะว่าต้นไม้สูงมากแล้วอยู่ข้างโบสถ์
กลัวว่าเดี๋ยวถึงหน้าฝนฝนตกลมแรงต้นไม้จะล้มไปใส่หลังคาโบสถ์
พระสายชนขึ้นไปตัดใช้เชือกผูกเอวแล้วก็มัดติดกับต้นไม้เอาไว้
ก็ปีนขึ้นไปนะฮะ แล้วตอนตัดเกือบจะเสร็จแล้วอยู่ๆปลายเลื่อยยนต์ไปโดนเชือกที่ผูกยึดติดกับต้นไม้นั่นแหละ
ทำให้เชือกขาดพระสายชนร่วงตกลงมาที่พื้นแล้วก็ถูกเลื่อยบาดด้วย
ซึ่งคาดว่ามันก็คืออุบัติเหตุนั่นแหละแต่อีกมุมนึงก็อดคิดไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับอะไรหรือเปล่า
เพราะอดีตเจ้าวาดตอนที่ท่านยังอยู่เนี่ยท่านห่วงแล้วก็รักต้นไม้ในวัดมาก ค่ะ
การจะตัดต้นไม้ในวัดเนี่ยต้องจุดทูปบอกกล่าวอดีตเจ้าวาดก่อนนะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านจะมาตัดต้นไม้ในวัดเนี่ยสองคน
ตกลงมาบาดเจ็บทั้งคู่แต่มีคนหนึ่งผ่านไปสองปีเสียชีวิต
แต่ญาติเขายืนยันว่าเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัว ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาถรรพ์อะไร อาจจะ ไอ้คนตัดไม่ได้บอกไอ้บอกท่าน บอกไอ้พระครูอัตการโกวิทเจ้าอาวาสองค์เก่าแกรักต้นไม้แกมากไม่อยากจะให้ใครทำ ถ้าใครทำต้องมีอันเป็นไป
แต่ไม่ได้โค้นพอดีตกลงมาไม่ตาย
อีกคนนึงตัดต้นโพตัวนั้นน่ะ ครับ นั่นน่ะ นั่นแหละ
มายันอีกแกก็ล่วงไปเย็บสองเข็ม
นี่ครับท่านเจ้าวาดนะครับท่านบอกว่าแหมมันก็น่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนั่นแหละ
แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเดี๋ยวใครจะมาตัดต้นไม้ที่วัดเนี่ย
ท่านจะให้จุดทูปบอกกล่าวอดีตเจ้าอาวาสก่อนก็แล้วกัน
จะได้สบายใจกันนะครับเพราะว่าอดีตเจ้าวาดท่านรักต้นไม้ของท่านมาก
ชาวบ้านในพื้นที่ลุงสมพงศ์เนี่ยบอกกับเรานะครับ
คือลุงสมพงศ์แกเชื่อว่าต้องเกิดจากอาถรรพ์นะ
เดี๋ยวฟังลุงหน่อยนะฮะ ไม่ได้เลยใครจะตัดต้นไม้มีเรื่องนั่นแหละ แกหวงที่สุดคือต้นไม้กลางคืนนี่ไม่มีใครกล้าเข้ามันหรอกมันน่ากลัว มันรกทึบรักที่สุดเลยต้นไม้ ก็คงจะเกี่ยวมาด้วย งั้นไม่ตัดเชือก เกี่ยวไหมครับ
วัดบ่อทองรังสรรค์นะครับอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ
คุณผู้ชมครับพระสายชนที่บาดเจ็บ
นี่ฮะติก็ไปถามเลยฮะ
บอกนิมนต์ถามตรงเลยนะหลวงพี่

พระสายชนบอกว่ามันไม่ใช่อาถงอา
รรพ์อะไรหรอกนะไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า
ท่านเจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปแล้วท่านห่วงต้นไม้หรอก
เป็นเพราะอัตมาเนี่ยประมาทเองที่คิดว่าใบเลื่อยเนี่ย
คงจะไม่ไปโดนเชือกที่ผูกเอวเอาไว้ที่ถูกยึดติดกับต้นไม้
ก่อนจะขึ้นไปเนี่ยก่อนตัดคือก็ไม่ได้จุดทูปบอกกล่าว
อดีตเจ้าวาดนะแต่แหมเราขึ้นไปตัดเราก็ไม่ได้ลบหลู่อะไร
ไม่อยากให้กิ่งก้านไม่อยากให้ต้นไม้เนี่ย ไปหล่นไปทับ
โดนหลังคาโบสถ์ยืนยันว่าเป็นความประมาทไม่เกี่ยวกับอาถรรพ
ตัวแรกมันที่ safety เราอะนะ ก็เลยไปเรื่อยไปโดน safety เรา ก็หล่นก็ตัดมาหลายต้น
ไม่มีปัญหาถ้ารอบๆมาถ้าความประมาทของตัวเองมัน เราคิดว่าไม่โดนไง
มันโดน ก่อนที่จะตัดได้ไปจุดธูปบอกกล่าวอดีตเจ้าวาดไหม ไม่ได้จุดถ้าแค่หวงจริงๆเราก็ตัดทำความดีตัวเราตัดให้มันออกจากโบสถ์
ถ้าแกห่วงจริงจะไปทำให้ตกทำไม นี่เราความประมาทของเราเอง
นี่ตอนขึ้นไปนี่เห็นไหมฮะจะมีเชือกผูกยึดกับต้นไม้เอาไว้
ตัวก็หล่นลงมา แล้วมือถือเลื่อยอยู่เลื่อย
ก็เลยไปบาดเข้าที่ที่แขนอีกนี่นะฮะพระสายชนที่ท่านบาดเจ็บ
ท่านบอกว่าความประมาทของท่านเองล้วนนะฮะ

นี่ติเขาไปตามเรื่องมาให้นะครับ
ขอให้หลวงพี่หายไวแข็งแรงเร็วก็แล้วกันนะ